ต่อเนื่องกันกับเรื่องของห่วงร้อน

ทำไมเกาหลีคนนี้โดนชนไม่ขอโทษสักคำ

เห็นว่าเขาขับรถเก๋งสีดำออกไปใช่ไหม

ไล่เลยเอาปืนไล่ยิงเขา

ไปยิงผิดคันมันไม่ใช่เบ้นสีดำ

คุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่พัทยา
ตีสองของเมื่อวานนี่แหละ
พัทยาเหนือสายสามบางละมุงชนบุรีคนร้าย
ขับรถยนต์ฮอนด้าตามประกบยิงรถเบ้นสีดำ
กระจกคนขับแตกทั้งบาน
เป็นรูเลยเป็นรูกระสุนหนึ่งรู

นางสาวลี่ซินหญิงอายุยี่สิบสามปี

อันนี้โดนยิงที่แก้ม

คุณผู้ชมโชคดีเขาต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วผ่าตัดกระดูกออกมาทั้งสองคนปลอดภัย
อย่างที่บอกนี่คือการยิงผิดตัวครับ
ในรถเจอกระสุนปืนตกอยู่ต้องหกปลอกด้วยกัน

พรหรือว่าในเบ้นอายุยี่สิบเก้าปี

แล้วไปมีเรื่องมีราวกับนักท่องเที่ยวชาย

เพราะไม่พอใจเขาเดินชนแล้วไม่ขอโทษ

แต่ในเบ้นเนี่ยไม่พอใจ
เห็นว่าเอ๊ะฝั่งนั้นเหมือนจะขับรถเก๋งสีดำออกไป
ก็เลยตามเก๋งดำใช่ไหมตามตามตาม
เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นเบ้นดำคันนี้หรือเปล่า
ก็เลยตามไปประกบยิงครับนะฮะแต่มันผิดคันผิดตัวคุณผู้ชม
สุดท้ายตำรวจออกหมายจับไงโดนข้อหาพยายามฆ่า
แล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองและยิงปืน
ในที่สาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควรรวมทั้งเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วย
กำลังขับรถไปที่บ้านญาติในรถก็ไปพบปืนนี่อันนี้ในเบนไปเจอปืนอยู่นะฮะ
เป็นปืนกึ่งอัตโนมัติปืนสั้นเบ้นสารภาพผมยิงจริงนะฮะแต่ที่ขับรถมาสุโขทัยเพราะผม
พาลูกมาเยี่ยมญาติก่อนคุณผู้ชมไปดูจังหวะที่ตำรวจเข้าไปคุมตัวในเน้น
หน่อยครับ เขาจะทำร้ายผมก็ป้องกันตัวก่อน เอาเอางี้เราไปทำอะไรเขายิงเขาตาย
พาลูกมาเที่ยวครับ เอาเอาให้ เมื่อคืนเราพาลูกมาเที่ยวครับ เอาดีๆดี
พาลูกมาเที่ยวสุดท้ายลูกได้เห็นภาพพ่อโดนตำรวจตามบุกรวบตัว

ทำไมต้องยิงเขาว่าอันนี้คือเอาจริงนะเราว่ามันขนาดนั้นเหรอเราเดินชนกันเนอะ
ใช่แล้วคือวิถีกระสุนนะคุณเล็งไปที่หน้าเขาเลยอะถ้าเกิดเขาตายขึ้นมาเนี่ยมันก็เรื่องราวก็ใหญ่
จริงเหมือนกะเอาตายเหมือนกัน ถูกต้องคือหวังผลนะเพราะว่ายิงเล็งไปตรงกระจกคนขับกับคนนั่งอะนะฮะแล้วผิดคันผิดตัวด้วยสุดท้ายก็โดนดำเนินคดีไปนะครับ